เราปิดท้ายกันนะครับก็เป็นเรื่องของกิจกรรมนะครับทั้งฟุตบอลประเพณีแล้วก็รักบี้ประเพณีซึ่งมีการพูดถึงความพร้อมกันล่วงหน้าเลยครับ
ยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็ร่วมกันแถลงข่าวรักบี้ฟุตบอลประเพณีครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งก็จัดกันนะครับภายใต้แนวคิด
เฟรลี่แมชนะครับการแข่งขันแบบพี่น้อง

แล้วก็สร้างความสามัคคีระหว่างครูอาจารย์นักเรียน
รวมถึงสิทธิ์เก่าของทั้งสองสถาบัน
จากการแข่งขันรักบี้ที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ

วชิราวุฒิวิทยาลัยครับจะรับเกียรติเป็นเจ้าภาพ
ต้องการที่จะเอาชนะพปรให้ได้

ในเวลาห้าโมงครึ่งที่สนามทูปะเตมีครับ

จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ

ร่วมกันรักโลกให้ถูกทางนะครับ
เพื่อส่งเสริมการจัดการขยะอย่างครบวงจร
ในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่เจ็ดสิบสี่
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่แปดกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ
โดยมุ่งเน้นการสร้างองค์ความรู้ผ่านไปยังนักศึกษาตัวแทนคนรุ่นใหม่
ซึ่งกิจกรรมฟุตบอลประเพณีครั้งนี้นะครับ
ตาฟเชียร์ในสนามก็จะสวมเสื้อที่ผ่านกระบวนการนะครับ
ในการที่จะช่วยนะครับลดมูลค่านะครับ
แล้วก็ลดขยะแล้วก็เพิ่มมูลค่าจากขยะพลาสติกนะครับ

พร้อมทั้งแจกถังคัดแยกเพื่อนำไปผลิตเป็นรองเท้ากีฬาบริจาคต่อไปด้วยครับ